คุณผู้ชมคะที่ปัตตานีมีคนร้ายวางระเบิดสามจุดแล้วก็มีคาร์บอมด้วยนะคะจากเหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนแล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกสามสิบคนเราไปไล่เรียงดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ได้เร่งฉีดน้ำดับเพลิงนะคะที่เกิดจากคาร์บอม
ตรงร้านกาแฟของโรงแรมก็ใช้เวลาประมาณสักสิบห้านาทีค่ะ
ถึงจะสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
ในที่เกิดเหตุที่จุดนี้เนี่ยพบคนบาดเจ็บหลายคนเลยนะคะกระจายอยู่ทั่วบริเวณ
เจ้าหน้าที่และหน่วยกู้ภัยก็รีบลำเลียงส่งโรงพยาบาลปัตตานี
เสียชีวิตหนึ่งคนค่ะ คือนางสาวอรพันธ์ศรีเรือนหัดอายุ สามสิบห้า ปี
เป็นชาวอุบลราชธานีเนื่องจากว่าถูกสะเก็ดระเบิดแล้วก็มีบาดแผลหลายแห่ง
ส่วนผู้บาดเจ็บมีอาการสาหัส ห้า คน บาดเจ็บปานกลาง หก คน
ที่เหลืออีกสิบเก้าคนบาดเจ็บเล็กน้อย
จากการตรวจสอบในที่เกิดเหตุพบซากรถกระบะที่คนร้ายซุกคาร์บอมเอาไว้นะคะ
เป็นรถของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลปากาหารัง
อยู่ด้านหน้าทางเข้าประตูโรงแรมสภาพหลังจากระเบิดรถนี่กลายเป็นเศษเหล็กเลยค่ะ
ส่วนตัวโรงแรมซึ่งมีทั้งหมด แปด ชั้นก็ถูกสะเก็ดระเบิดและแรงระเบิดได้รับความเสียหายอย่างหนัก
นอกจากนี้รถยนต์รถจักรยานยนต์หลายสิบคันรวมไปถึงอาคารพาณิชย์
ซึ่งเปิดเป็นร้านค้ากว่าสิบห้องติดกันก็เสียหายไปด้วย
ซึ่งอยู่ห่างจากตัวโรงแรมประมาณ สองร้อย เมตรนะคะ ซึ่งเป็นระเบิดแสวงเครื่อง
ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บในจุดนี้
แต่ว่าช่วงที่เกิดเหตุคุณผู้ชมลูกค้าก็วิ่งหนีกันออกมาทางด้านนอกค่ะ
แล้วก็ระหว่างนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ได้ไปตรวจสอบแล้วก็กันพื้นที่ไว้
คนร้ายไม่ทราบจำนวนฉวยโอกาสจังหวะนี้คุณผู้ชม
ที่ประกอบระเบิดคาร์บอมน้ำหนักประมาณร้อยกิโลกรัม
จอดเอาไว้ที่ประตูทางเข้าโรงแรม
ก่อนจะลงจากรถเดินหนีไปก็ไม่มีใครเอะใจ
สุดท้ายคนร้ายกดระเบิดจนมีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตนะคะ
นอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมในช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืน
เกิดเหตุระเบิดริมถนนสายหนองจิกโคกโพบริเวณตลาด
ณตำบลบ่อทองอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานี

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเจ้าหน้าที่คาดว่าเป็นฝีมือของกลุ่มก่อความไม่สงบ
หวังก่อกวนสร้างสถานการณ์ในพื้นที่